แล้วคนเข้าไปเห็นคนก็บอกว่าอดขำไม่ได้เห็นใจเห็นใจที่บ้านพักครูเป็นแบบนี้
แต่อีกใจหนึ่งก็อดขำไม่ได้เดี๋ยวลองดูนะคะ
ว่าการรีวิวนี้ที่คนดูกันเป็นล้านครั้งกดไลค์เป็นแสนเนี่ย
เขารีวิวบ้านพักครูกันยังไงเอาดูเลยค่ะ วันนี้มารีวิวบ้านพักครูนะคะ สภาพก็ นี่คือซ่อมแซมไปแล้ว หนึ่งรอบ นี่ก็จะเป็นห้องครัวอยู่กันสองคนนะคะ ผู้หญิง สองคนก็มีสองเตา ต่อไปจะเป็นห้องน้ำค่ะ ถือว่าเป็นจุดพีคที่สุดในบ้าน
นี้ เพราะไม่เคยมีความสุขกับการเข้าห้องน้ำเลย
ทุกครั้งที่เข้าไปจะมีแต่ความหวาดระแวง

เอ๋กับตัวเลยหรือเปล่า ยกตัวอย่างรูนี้ซึ่งเคยมี งูตะขาบกิ้งกืออึ่งอ่างคือครบค่ะก่อนก็ก่อนละ
ล็อกอัตโนมัติอยากล็อกก็ล็อก ไม่อยากล็อกก็ไม่ล็อกนะคะ โอ้ตายอ้าว ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ค่ะ
อ้าวหลุดค่ะหลุดออกไม่ได้ทำไง โอ้ตาย ช่วยด้วย ออกไม่ได้ รีวิวประตูจนออกไม่ได้ ชีวิต ชีวิตบ้านพระครู หลุด
โอ้โหนี่ค่ะพีคสุดคือห้องน้ำเข้าไปแล้วไม่รู้จะเจอกับตัวอะไรบ้าง
เข้าไปแล้ว ไม่รู้จะ ออก ได้หรือเปล่าเพราะประตูอยากล็อกก็ล็อกไม่อยากล็อก ก็ไม่ล็อก ที่ ซื้อเข้า สิ่ง ถึงเราเออ ครับ
พอปิดไปอ้าวเปิดไม่ได้ที่จับหลุดหูจับประตูหลุดอะไรอย่างเงี้ย มันหลุดตอนรีวิวซะด้วย
โอ้โหคนที่ดูคลิปนี้นะคะเขาก็บอ กว่าก็ขำ นะคะ แต่ บางทีก็บอกว่าเห็นใจ มากๆแต่มัน อดขำไม่ได้จริงๆ ครับอืม อุปกรณ์ก็จะครบ มีเป็น ทุกอย่าง
ครับเห็นใจค่ะนี่นะคะคนเขาก็ไปแบบโอ้โหคุณครูก็ขอให้คุณครูปลอดภัยนะ กับบ้านพักครูนะคะ
นี่แหละฮะบ้านพักคุณครูนะครับ คุณครูไม่ได้บอก ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้บอกพิกัดว่าที่ไหนยังไง